จากเรื่องของพลทหารที่ถูกทำร้าย

ความน่ารักในค่ายทหารมันก็มี
ความตะมุตะมิใช่ไหม ความตะมุตะมิชื่นมืด
ค่ายทหารที่มีแต่ผู้ชายเนี่ยนะ

เพราะว่าเวลาเขามีการฝึกเสร็จปุ๊บ
มันจะมีวันปิดการฝึกของทหารใหม่

คนรักคนในครอบครัวก็จะไปเหมือนวันพบญาติ

มีพลทหารคนหนึ่งเขาไปร้องเพลง

เนี่ยให้กับนางสาวสิริวัลจรรี
หรือว่าคุณปอยอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่ากัน

กองเชียร์ตึมอะ อันนี้เป็นงานปิดการฝึกทหารใหม่ของค่ายสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลนะฮะ กองเชียร์ฮึกเหิมมาก
ร้องเสร็จปุ๊บเดินลงมานั่งคุกเข่าขอแต่งงาน
ตอนก่อนที่จะคุกเข่าเนี่ยเขาพูดประโยคที่ว่า
ขอโทษนะที่ผ่านมาทำหน้าที่แฟนไม่ดีพอแต่วันนี้และตลอดไปจะขอทำหน้าที่สามีที่ดี
โอ้โห สุดยอดอะคือทุกคนก็ประทับใจครูฝึกก็ประทับใจญาติพี่น้องเพื่อนๆก็ประทับใจ
แล้วก็ไปยืนล้อมวงแบบตบมือร้องเพลงให้แบบนี้นะเป็นการคำขอแต่งงาน
แล้วก็มีเพื่อนช่วยกันแบบเตรียมกันไว้ เอาจริง
ดูแล้วแอบนึกถึงซีรีส์เกาหลีเรื่องที่นายกชอบ
อ๋ออ๋ออ๋อ เนาะมีความ ซงจุงกิเหรอ
จะบอกว่าสาวเจ้าซึ่งเป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
พื้นเพลเป็นชาวอุบลราชธานีก็คือเป็นค่ายของที่
ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาไปเนี่ย
ไปฝึกอยู่แต่ว่าตัวว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญ
พบรักกันที่นั่นน่ารัก
พลทหารเขาบอกว่าเขาฝึกซ้อมร้องเพลงมาสามเดือน
อาศัยตอนที่แบบว่าง ฝึกหนักกว่าฝึกทหารอีก
อาศัยตอนว่างตอนกินข้าวตอนก่อนเข้านอนก็ร้องเพลงแค่เถิด
ร้องมาสามเดือนกว่าจะได้ทั้งเพลง
แต่ครูฝึกก็น่ารักนะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาก
แถวให้พูดเอาจัดแถวดีจัดแถวดี
เห็นไหมมันก็มีความแบบเห็นไหมทหารมันก็ไม่ได้มีเรื่องเครียดเสมอไปเนอะ

เอาก็นำมาฝากกันในช่วงนี้คุณผู้ชมใคร